สองร้อยล้านแล้ว เอาอะไรต่ำเลย ค่ะ คนคนคอเรา ค่ะ ค่ะก็
สวยเนาะตอนแรกคิดว่าจะหนักค่ะ แต่ว่าพอใส่ไปก็ ก็ไม่หนักค่ะ

อืมเป็นไงบ้างวันนี้แบบเกร็งไหม เกร็ง
เกรงไหมก็กลัวพี่ๆขโมยนั่นแหละค่ะ
พยายามจำหน้าใครอยู่ใกล้ตัวมากที่สุดเผื่อแบบหายไปเม็ดนึงหนูได้ไม่ต้องรับผิดชอบ

สวยเนาะเออแต่ว่าเมื่อกี้เห็นพี่หนึ่งก็เชียร์คุณหญิงที่อยู่ข้างในว่า
สวยนะคะไม่หนักด้วยหนูก็ค่ะคุณหญิงหนูก็เห็นด้วยนะคะ
มันต้องมีเกร็งไหมคะเวลาเดินเวลาอย่างเงี้ยค่ะ ก็
ยกมือลำบากนิดนึงค่ะ แต่ว่าสวยมาก
ค่ะ เอาฝากฝาก พี่เจมส์เลย ฝากแล้วกันค่ะ อะใครสนใจ ก็
ก็ใครที่แบบชื่นชอบเครื่องเพชรเนาะหนูว่าเขามีอัปเดตแบบแฟชั่นเกี่ยวกับเพชรอะไรอย่างเงี้ยอยู่เรื่อยๆนะคะ
ก็อย่าลืมมาที่นี่เนาะค่ะ
อะมุกจ๋าพักนี้หลายคนไม่ค่อยเห็นหน้า อะหายหน้าหายตาไปเลยค่ะ
อ๋อค่ะก็ช่วงนี้เป็นช่วงท่องเที่ยวรอบโลกอยู่ค่ะ
เดี๋ยวจะไปมาลดีฟเร็วๆนี้ค่ะ

มันอาจจะเป็นช่วงแรกที่เรารู้สึกว่าแบบเออเราได้พักจริงๆอะไรอย่างเงี้ย

อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม แล้วแล้วแล้วกันแล้วกับผลงานอะไรอย่างนี้จะยังไงแฟนๆก็รอมานานอยู่ปีเป็น รอเออรอ

สองสามเดือนค่ะ มันยังติดอยู่ที่
ก็หนูอยากให้แบบ

พอเที่ยวเสร็จปั๊บเราก็อ่าไหนเริ่มดูบทละคร
แล้วเขารู้สึกว่าแบบสนุกจังเลยอะไรอย่างเงี้ย

ก็ไม่ได้เป็นคนทำงานง่ายๆเนาะ

สุดท้ายแล้วมันเป็นผลประโยชน์ของคนดูค่ะ ค่ะเห็นเขาบอกว่าเขา

ใช่ยังพูดไม่ได้ พี่ ค่ะ ใน entertain ค่ะเพชรหลุดหนึ่งเม็ด ไว้ ค่ะ ก็
ค่ะ ก็ได้แล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ เออ
เลือกเลือกนานเหมือนกันกว่าจะได้คนนี้มา
จริงหนูว่ามันไม่ได้เลือกนานหรอกค่ะ
แต่ว่าคือด้วยความที่เออมันมันเป็นเรื่องที่เหมือนบางทีเราต้องมีการคุยกับ
พระเอกหลาย ๆ ท่านที่บางทีเขาอยู่ที่ทางช่องอื่น หรือบางคนอิสระอะไรอย่างเงี้ย
คือหนูก็ไม่เคยมีประสบการณ์เรื่องนี้เลยก็เป็นเป็นเรื่องของทางเอ่อ

เห็นบอกว่าทางช่องให้เรา list เองเลยว่าอยากได้เล่นร่วมงานใครบ้าง

ไม่จริงนะคะพี่หวาก็ก็หนูคิดว่าสุดท้ายก็ลงตามตามบทประพันธ์แหละค่ะ

ระบบการการผลิตไหมลูกว่าแบบมันช้าล่าช้าไหมอะไรอย่างเงี้ย

เพราะว่าคือทุกอย่างเรามีการคุยกันแบบกับทางผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยว่า

ทำให้มันต้องล่าช้ารอยาวไหมคะรอพระเอกด้วย

คือบางทีมันอย่างที่หนูบอกว่ามันเป็นการดิว
ดิวกันกับแบบบางพระเอกข้ามค่าย

ยังยังเปิดเผยไม่ได้ ยังเปิดเผยไม่ได้ค่ะ
แต่ว่าก็สนุกนะคะ สนุกค่ะ จะเปิดกล้อง

ไม่รู้อะไม่รู้ว่าเขาข้ามมาหรือเปล่าอะ
เออหนูไม่หนูไม่รู้ con ไม่ไม่รู้ contact จริง ๆ ค่ะ
ว่าแบบสรุปแล้วพี่เขาเป็นเป็นเป็นอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ใครมาหรือว่าเป็นระบบไหนหรือว่าระบบเซ็นใช่ ไหมลูก ใช่
ใช่ค่ะ แต่ว่าก็ก็เชื่อว่าสนุกแน่นอนค่ะ สองเดือน

ค่ะ เออ อะกับข่าวข่าวที่มีข่าวลือ เห็นเห็นใช่ไหม ลูกรู้ อืมอืม ค่ะ เห็น

ตอนแรกอะคิดว่าเฮ้ยมันจะเป็นเราเหรอ
ทำไมทุกคนคิดว่าเป็นเราเพราะว่าเป็นนางงามผมตรง
แต่เขาก็พูดอีกว่าผู้จัดการเนี่ยผอม

ก็เลยแบบว่าคือยังไม่เคยผอมเลยนะอะไรอย่างนี้

แต่ก็แต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงเป็นเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

มันไม่ได้ยากแล้วปกติเราก็โหนสลงโหนสลิงเหมือน
ก็อยากรู้ว่าใครด้วยค่ะ เอา ไลน์ไลน์ไลน์ ตกลงใครอะพี่ เอ้ ย จริงรู้จริงรู้สึกไง คนพุ่ง จริงรู้สึกไงคน พุ่งเป้าไปที่เรา แอบเมาเมาไม่ รู้สึกยังไง รู้สึกยังไงหรอคะ
ก็เวลาอะไรที่เราไม่ได้ทำมันก็จะขำๆหน่อยอะค่ะเออแต่ถ้าอันไหน
เป็นเรื่องแบบเป็นความผิดพลาดที่แบบเออเราทำผิดจริงๆเราก็อาจจะเครียดกับการตอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พออันนี้มันก็เป็นแนวแบบขำๆมากกว่าเพราะปกติเวลาไปกับ

คือหนูว่าในความเต็มที่พี่ๆทีมงานก็จะรู้แหละว่าเราประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ย มีคำ
จริงมันก็ไม่น่าจะมาที่เราได้เลยเนาะ
เพราะว่าปกติก็หลายๆคนก็เห็นแบบเราอยู่ในกลุ่มเดียวกันตลอด
เรียก ว่าเรารักกันมาก ค่ะ อะไรคะพี่ว
กันมาก ถึงรักกันมากคู่จิ้นเรา

ใช่ก็เป็นเป็นแบบเป็นสนิทกันค่ะ
เออ อืม แต่ว่าก็คือดีทั้งหน้าและลับหลังอะไรอย่างเงี้ย

บางทีก็อยากจะแบบแอปทำเป็นดีกับใครสักคนหนึ่งนะ

ไม่ใช่หนู แน่นอน ตกลงคู่จิ้นหรือคู่จริงคะ

พี่หวายอยากเป็นคู่จริงใช่ไหมคะ ไม่ขยับใช่ไหมคะ?
ไม่ขยับไปไหนคะ ก็แบบนี้ ก็ดีแล้วค่ะอื สถานะเพิ่มเติมหลายคน ลุ้น
ก็เป็นแบบนี้ดีแล้วอะ

หนูว่าให้มันค่อยเป็นค่อยไปค่ะ

ไม่รีบร้อนค่ะเราเป็นผู้หญิงเราต้องใจเย็นๆนะคะพี่หวา

คือเหมือนทุกวันนี้เราก็รู้เนาะ

กับใครมันก็เป็นเรื่องใหญ่ไปหมดอะไรอย่างเงี้ย
ก็อยู่สวยๆเบาๆอย่างนี้ไปก่อนดีกว่า

โอ้ก็อยากจะ ค่อยๆดูไปดีกว่าค่ะ

เลยนะคะพี่ ถ้าถ้าพี่ปุ๊แบบนี้แบบหนุ่มไม่กล้ามาจีบอะสิเออมันเหมือนกัก กักไป กักมา หนู ว่ามัน มันเป็นทุกคนก็คือมีโอกาสเท่าๆ

โอกาสได้ไปเจอใครอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่ทุกวันนี้ก็ไม่
เห็นจะเจอใครเลย ก็ วนๆอยู่คน เดิม ๆเรื่องไม่ได้ขนาดนั้นนะคะพี่หวานไม่งั้นมีแฟนไปนานแล้วค่ะพี่ เจอแต่ไม้อะเนาะ เจอแต่ไม้อะเนาะ เรียกว่าเรียกว่าตอนนี้คือสวยเลือกได้
แต่ทุกวันนี้ก็เจอทุกวันนี้ก็เจอแต่ไม้ใช่ไหมล่ะ
ก็อยู่กลุ่มเดียวกันอะเนาะค่ะก็เร็ว
เร็วนี้ก็จะไปเที่ยวมัลดีฟกันด้วยนะคะพี่อ้ำ

ไปหลาย คน ค่ะ ไปหลายคนนะ ไป ไหมครับ

รอชมชุดว่ายน้ำน้องไมค์กันด้วยนะคะ

มีไหมอยู่ในกลุ่มผู้ชายเลยไม่กล้าเข้ามาหาป่ะจ๊ะ อืม

มันไม่ค่อยได้เจอใครจริงๆอะค่ะ